มาติดตามสถานการณ์สิบเก้ากันนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ทางด้านของกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพกรมควบคุมโรค

ก่อนหน้านี้มียอดอยู่ที่ สิบเก้า คน
นะครับและเมื่อวานนี้มีการพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากกลุ่มก้อนนี้อีกห้าคน
ก็รวมทั้งสิ้นเป็นยี่สิบสี่คนแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นชาย ยี่สิบสาม คนแล้วก็เป็นหญิง หนึ่ง คนนะครับ
โดยร้อยละแปดสิบมีอาการเด่นชัด
ก็คือมีไอมีไข้แล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของผู้ชายวัยสามสิบสามปีที่เขากลับมาจากเชียงใหม่
แล้วก็ไม่ได้มีการกักตัวพอมาร่วมปาร์ตี้วันเกิด
มันก็เลยทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์แบบนี้ออกมาค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องดราม่าไปแล้วนะ

เกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้วันเกิดอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
อย่างเสียหายที่จัดงานปาร์ตี้วันเกิด
ทำให้ติดโควิด สิบเก้า กันถึง ยี่สิบสี่ รายนะครับ
โดยคนที่ออกมาโพสต์แล้วก็เป็นลักษณะทำนองที่ชี้แจง
เกี่ยวกับคนที่ทำหน้าที่คนที่ทำอาชีพเป็นดารา
คนที่อยู่ในวงการบันเทิงบอกว่าดาราเขาไม่ได้นอนกระดิกเท้านะคะ
เขาก็ต้องออกกองถ่ายละครกันเป็นเดือนเป็นปีตื่นกันแต่เช้าตีสี่นะฮะเสร็จงานก็เที่ยงคืนตี
คนที่ด่าวิจารณ์คนอื่นนะครับก็เป็นดาราไม่ได้ก็ควรจะไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะ

คนก็เลยไปตอบกลับเหมือนกันนะว่าอ้าวคือตอนนี้มันผิดประเด็นแล้ว
ที่คนเขาออกมาโจมตีเขาโจมตีเพราะว่า
ไม่ควรจัดไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดาราอะไร
คุณไปรวมกลุ่มกันนะฮะก็กลัวไหมเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ
เรื่องที่คุณจะเป็นดาราคุณจะทำงานหนักก็เป็นเรื่องของคุณ
เพราะว่าคนในอาชีพอื่นเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน
อย่าเปลี่ยนประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็น
สักพักหนึ่งคนที่โพสต์ออกมาก็ลบข้อความตรงนี้นะฮะ
อกจากนี้ยังมีคุณซายอินทิราเจริญปุระ
โดยระบุว่ากองถ่ายก็ไม่ได้มีแต่ดารา
ยังมีอีกหลายฝ่ายที่ตื่นก่อนนอนทีหลัง
และก็ไม่ได้ค่าตัวเท่ากับคนหน้าไฟ
เท่ากับบรรดาดาราหรอกนะนะครับมองคนอื่นบ้างเนาะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นเขาว่าเครียดไงคุณ
ปิดโทรศัพท์เลยไม่รับสายไม่ตอบไลน์
เมื่อคืนวันก่อนก็ร้องไห้แล้วบอกว่าขอปิดมือถือก่อนนะนะครับ
ซึ่งคนใกล้ตัวของมะตูมก็บอกกับทีมข่าว
แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ติดตามข่าวสารกรณีโควิด สิบเก้า
กรณีกลุ่มก้อนของดีเจมะตูมบอกว่าขอให้คนเสพข่าว

เพราะบางครั้งมันเป็นข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
แล้วก็คุณมดดำเมื่อวานจัดรายการข่าวใส่ไข่นะ
ก็พยายามติดต่อดีเจมะตูมในรายการข่าวใส่ไข่นะครับ
ก็ถามว่าเอ๊ะมะตูมขอเช็คอีกทีเช็คให้ชัวร์เลย
ว่ามีดารามาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของมะตูมหรือเปล่านะครับ
ซึ่งมะตูมก็ยันกับคุณมดดำ
แล้วคุณมดดำก็เอามาบอกในรายการ
บอกว่าไม่มีดารามาร่วมปาร์ตี้วันเกิดของมะตูม
วันที่เก้ามกราคมแล้วก็ตอนนี้มะตูมเครียดจนไข้ขึ้นถึงสี่สิบองศา
บอกว่าตอนนี้ขอหยุดก่อนไข้ขึ้นสี่สิบกว่าองศาน่าจะกลัวตาย

ตัวเขาเองแม้ว่าจะเป็นคนในวงการเดียวกัน

แต่ว่าขอให้อย่าโจมตีกันอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วเมื่อวานี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจาะไมค์
ถามนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็ถามถึงว่ากรณีการระบาดของโควิดสิบเก้า

ว่าจะเอาผิดได้ไหมที่พวกเขาไปจัดงานปาร์ตี้อะไรกันนะครับ
คุณอนุทินบอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
แต่แค่เป็นการขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงการจัดงาน
การจัดสังสรรค์ขึ้นอยู่กับว่าใครจะร่วมมือหรือไม่

แค่พยายามขอความร่วมมือถ้าไม่ได้ก็ให้สังคมประนามเอาซะ
และคุณอนุทินก็พูดไปถึงเรื่องของกรณีที่
จะมีการผ่อนคลายสถานบันเทิง
หรือร้านอาหารให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
หรือว่าขยายเวลาในการเปิดร้านอาหารให้คนนั่งทานที่ร้านได้เนี่ย

เพราะคุณอนุทินบอกว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ไม่เชื่อฟัง

จะสามารถวางมาตรการในการดูแลได้เข้มข้นจริงหรือเปล่า
นี่มันก็เลยกลายเป็นผลกระทบในวงกว้างไงคะ

เพราะว่าตอนแรกก็มีข่าวแววมาด้วยนะ
ว่าทางที่ประชุมอาจจะให้เปิดร้านอาหารไปถึงเที่ยงคืน
แต่พอมันเจอกรณีแบบนี้นี่โอ้โหได้รับผลกระทบกันหมดเลย

ถ้าอนุญาตคุณ มีมาตรการที่เข้มข้นจริงหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องของแก๊งปิดประวัติกันหน่อย

ทางโฆษกสบคคือมีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้เนี่ย
แล้วก็ติดเชื้อโควิดเนี่ยหนึ่งในรายงานเนี่ยนะคะ
ระบุว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีถูกไหม
แล้วก็มีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดง

แต่ทีนี้โฆษกบอกว่ายังไม่พบว่ามีการรายงานไทม์ไลน์ผู้ป่วยดังกล่าว

อย่างอาชีพอื่นที่บอกว่ามีการติดโควิด สิบเก้า

ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะพนักงานสายการบิน
ไม่ว่าจะเป็นคนตัดสูตรหรืออะไรเนี่ยนะฮะ

แต่มาสนใจตรงนี้นักร้องนักแสดงคือใคร
ว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล

เกิดผลกระทบนะคะเพราะว่าล่าสุดทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
โศกกรุงเทพมหานครก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ค่ะ ก็เปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่ หกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หกร้อยห้าสิบแปด ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ

มีไทม์ไลน์ที่ระบุว่าไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมบายันทรีเนี่ย
วันที่เก้ามกราคมสองราย ครับ
ไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ระบุอาชีพว่าเป็นนักร้องนักแสดง
แล้วในไทม์ไลน์เนี่ยนะระบุว่าวันที่ แปด มกราคมช่วงกลางคืนเนี่ย

ทานอาหารกับเพื่อนที่ดาดฟ้าโรงแรมเดิม
แต่ทีนี้ผู้ป่วยคนนี้เขาไม่ให้ข้อมูล
ระหว่างวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบไปทำอะไรที่ไหน
แล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจเชื้อโควิดเลยยี่สิบเอ็ดมกราคม
เพราะว่ามารู้ไงว่าเพื่อนที่ร่วมงานเลี้ยงด้วยกันเนี่ย
ติดโควิดสิบเก้า อันนี้คนนึงนะ
ส่วนไทม์ไลน์อีกคนนึงคือรายที่หกร้อย
รายนี้มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ใช่ก็บอกเหมือนกันว่าเก้ามกรา
ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบายันทรี
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าไปไหนทำอะไรที่ไหน
ต่อหลังจากนั้นถึงสิบเอ็ดวันเลยนะ
คือวันที่สิบถึงสิบสองมกราคม
แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม
ทีนี้พอมาวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
ก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า นี่แหละ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแก๊งปิดประวัติแบบนี้
เออนะฮะทีนี้ก็ต้องไปดูนะ
หรือว่าเป็นสิทธิ์ในการที่เจ้าตัว
จะไม่ขอเปิดเผยข้อมูลเป็นสิทธิ์ได้หรือเปล่านะครับ
ทีนี้หลายคนก็มองย้อนไปถึงก่อนหน้านี้
มีการแซวกันแหละบอกว่าโอ้โห
ถ้าเราเป็นโควิดนะเรื่องของไทม์ไลน์ที่ต้องเปิดเผยเนี่ย
น่ากลัวกว่าโควิดอีกไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยนะฮะนะครับ
กรณีของผู้ติดโควิดรายใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามีรายงานให้ทราบนะครับ

โอ้โหก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกตั้งกี่ร้อยลายแล้วคุณ

เดี๋ยววันนี้ถ้ามาบวกเพิ่มกับจังหวัดอื่น
สบคจะแถลงย่อออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราอัปเดตให้ทราบนะครับ